เขายกไปแล้วกูไปกับมัน
เป็น อีกหนึ่งงานที่แบบเราอยากไปที่สุด
ไปถึงปุ๊บเราก็แบบเฮ้ยโหงานนี้เราชอบมาก
ด้วยความเป็น festival แล้วก็ไม่ใช่บ้านเราฮะ

ช่วงค่ำๆเจอเพื่อนเจอนู่นเจอนี่อะไรเงี้ย

เป็นไงเอ้ยพี่เป๊กไม่ได้เจอกันด้วยว่ะ โอเคเฮ้ยเดี๋ยวพี่ไป
เดี๋ยวพี่ไปห้องน้ำ เออ เฮ้ยพี่เป๊กอยู่ไหนวะ แล้วแม่งก็ติดต่อกูไม่ได้อีกเลย รู้ตัวอีกทีอะเราแม่งมาตื่นอยู่ตรงที่เขาขึ้นรถไอ้ shuttle bus กันอะ
ภาพอะเหมือนเกิดที่ Big Mountain แต่แม่งเสือกไปเกิดที่เบลเยียม เราก็เดินขึ้นมาปุ๊บแล้วแบบเหมือนแบบเป็นเมืองร้างอะ
โทรศัพท์ก็หายมีเงินสดติดตัวบ้างนิดหน่อย บนถนนไม่มีใครเลย เหมือนมีรถคันนี้ที่แม่งแบบเหมือนรับส่งคนตกค้างอะแล้วซึ่งคนตกค้างหันไปก็ไม่มีใครเหมือนกันมีแต่กูที่แม่งตกค้างอ่า อืม